ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ยินกันเยอะ

แต่คนนี้บอกเลยว่าพี่สุนารีส้มหล่นจ้า
ส้มหล่นที่ว่าเนี่ยงานหล่นรับทรัพย์เต็มเลยค่ะ
เพราะว่าได้พรีเซนเตอร์ตัวใหม่ก็เลยเห็นหุ่นใหม่ด้วยไหมล่ะ
ใช้ไลกว่าเดิมต้องลดน้ำหนักลงให้ผอมเพลียวหน่อย

ส่วนที่เห็นพี่สุเนี่ยอวดฟันหล่อไม่ได้ใช้แอปอย่างเดียวนะ
ฟันหล่อจริงคุณผู้ชมเออฟันหลุดจริงแล้วก็ใส่ฟันปลอมเข้าไปใหม่ด้วย
พี่สู่บอกไม่น้อยเป็นปกติเป็นธรรมชาติสัจธรรม
คนที่ห่วงหนักที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนสามีฝรั่งค่ะ
คุณวาวเตอร์จะว่ายังไงไปฟังหน่อยจ้า
อเตอร์ก็ดีใจถ้าพี่แบบเห็นพี่แบบจะเริ่มลดน้ำหนัก

คลิป TikTok พี่คือฟันมันหลุดจริงป่ะคะ
จริงบางคนคิดว่าพี่ใช้แอปไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ไม่ได้ใช้แอปนะ

เพราะว่ามันเป็นสัจธรรมนะ
ก็เลยแบบว่าถ่ายให้คนเห็นว่าเออชีวิตคนเรา

นี่แหละเป็นที่มาที่เขาบอกว่าขำจนฟันร่วง
ร่วงจริงแล้วก็ฟันหลุดจริง
จริงเป็นสัจธรรมคุณผู้ชมขาตามวัยแหละเนาะ